มวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่ สาม กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปสองคู่แรกที่ผ่านไป
ดุเดือดจริง ๆ ครับ บอกได้เลยว่าการันตีความมัน
ผมให้ สิบ ล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลยครับ
แน่นอนครับอย่างเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแอบเห็นอะไรตรงพื้น
เห็นเลือดครับผมเห็นแล้ว บอกได้เลยนะฮะว่าเห็น แล้ว อยากจะกินลาบเลือดเลยทีเดียวนะฮะ ดูเดือด จริง
เอาละครับ เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินนะครับ คนนี้มาจากอำเภอคูเมืองจากจังหวัดบุรีรัมย์
จากค่ายสิทธิ์คงเวชชกมาแล้ว ห้าสิบ ไฟต์ชนะ สามสิบห้า ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบสาม ไฟต์
ภารกิจของเบลูคอร์เนอร์
นี่คือภารกิจที่สุด
๓๕วินทัศน์ลูซิสและทูชัวร์
Please welcome ขนองเดช สิทธิ์คงเว
ศ
เรามาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสว่างวีระวงนะครับ
จากจังหวัดอุบลราชธานี
คนนี้นะครับมีฉายาด้วยนะครับ
ฉายาชื่อว่าจอมอึดเมืองดอกบัวนั่นเองนะครับ
ปัจจุบันอยู่สังกัดค่ายสิทธิเศษเนตร
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบห้า ไฟล์ชนะ หกสิบสี่ ไฟล์
เสมอสามไฟต์และแพ้สิบแปดไฟต์

สองคู่แรกนั้นสร้างความสนุกความเล้าใจแล้วก็ดุเดือด

ขยับเวทมา หกสิบแปด กิโลกรัมครับแสนแสบสิทธิเสเนตครับ
เจอกับคนนองเดชสิทธิ์คงเวท

สำหรับคนองเดชสิทธิ์คงเวชครับนายธีรชัย พรหมนิกร
ครับจากอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์วัย สามสิบสาม ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับแสนแสบสิทธิเสเน่ครับ
นักชกรุ่นน้องครับนายฉลองประสมหินครับ
จากอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีวัย ยี่สิบสอง ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับจากค่ายมวยสิทธิเสเนต
และต้องบอกว่าเชียร์กันครับ
เป็นกำลังใจให้กับนักตบสาวไทยรุ่นเล็กเพื่อแชมป์เอเชียในรายการ
เอสโคล่าชิงแชมป์แห่งเอเชีย
เป็นการชิงแชมป์ชิงชนะเลิศนะครับแห่งเอเชียครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ในรอบรองชนะเลิศวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ครับเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที
เชียร์นักกีฬาไทยครับเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
แล้วก็ย้ำถึงแฟนๆรายการที่ติดตามชมมวยไทยไฟเตอร์
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ช่อง สามสิบสอง นะครับว่าคนที่เดินทางมาชมที่ มนตรีสตูดิโอนะครับ
เวทีมวยชั่วคราวในสตูดิโอห้องส่งแห่งนี้นะครับ ที่ซอยโพแก้ว ลาดพร้าว
ต้องบอกว่าเรามีรางวัลแจกนะครับ รางวัลละ ห้าร้อย บาทนะครับจำนวน หนึ่งร้อย รางวัล
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของคนองเดช สิทธิ์คงเวชนั้นก็คืออาจารย์
อาจารย์คงเวทครับ อืมอาคมจะขลังหรือเปล่าเดี๋ยวรู้ครับ มาจากอ่างทองเลยครับ
เปิดสำนักครับทางด้านอาจารย์คงเวชสำนักศักดิ์ ศักยันต์ครับ
ครับคู่ที่สามของรายการครับรุ่นใหญ่ครับหกสิบแปดกิโลกรัม
โอ้โห ขนองเดชคึกยังกับขนองขนองยังกับม้าเลยครับดูครับ
ขยับเข้าไปทิ้งด้วยหมัดขวา แสนแสบคืนด้วยตู้คืนด้วยฮุกซ้าย
ขยับเข้ามา อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับนี่ครับหิรัญม้วนแผ่นดิน
รุ่นพี่เจอรุ่นน้องครับอายุห่างกันนี่ต้องบอกว่า เก้า ปีครับโอ้โห
ซ้ายลำตัวสลับใบหน้าครับทางด้านแสนแสบและปักด้วยศอกซ้าย
นี่ครับศอกซ้ายของแสนแสบเกี่ยวจังหวะเกี่ยวแม่
ค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าครับธนาแสนแสบ
ซ้ายหน้าครับพยายามจะดีดสกัดเอาไว้
คนนองเดชเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแม่ทักทายรุ่นน้องแต่เจอหมัดฮุกซ้าย
มาแล้วครับแม่ท้าทายมาเจาะยางมาเลยครับคนนองเดชบอก
แสนแสบก็ไม่หนีครับขยับมาตบด้วยฮุกซ้ายและเจาะล่าง
เป็นมวยอาวุธหนักครับทางด้านแสนแสบ
คนนองเดชพยายามจิ้มลำตัว ขยับเป็นฝ่ายเปิดเกมเบียดเข้าหาครับ
วงใน เสียบเข่าขวาเลยครับแสนแสบแล้วดันออกมาแม่
ฉลาดครับจังหวะนี้ อาศัยความรวดเร็วแล้วครับมีทีมสกัด
ขยับ โอ้เจอฮุกซ้ายของแสนแสบ
พยายามจะยิงด้วยกำปั้นขวา โดนแล้วมีอาการครับ
โอ้เรียกเสียงเฮจากทีมอ่าต้องบอกกองเชียร์ครับ
โอ้โหกองเชียร์นั้นส่งเสียงเฮลั่นเลยครับหมัดขวาของคนองเดชเมื่อกี้
เอาละครับทักทายหนักๆแรงๆอย่างนี้ แสนแสบพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
ยับมา โอ้โหมีศอกซ้ายสลับครับคนองเดชมาท้าดวลชวนแรกเลยครับ
นี่ครับลูกบ้าเยอะครับขนองเดชโอ้โหเจอแข้งขวาของธนาแสนแสบครับ
สวนตูมเข้ามา จังหวะสวนแต่ละทีนี่หนักๆแรงๆครับ
ดูครับลูกศิษย์ขึ้นไปส่งลูกศิษย์ขึ้นไปบนเวทีเจอหมัดฮุกซ้าย
ทิ้งด้วยหมัดขวาครับแสนแสบแล้วพยายามจะถีบไว้
พยายามจะเงี่ยงปลาดุกครับ

ขยับเข้ามาแสนแสบพยายามจะปักด้วยศอกซ้าย
วงในตั้งแขนสู้เลยครับ
เหมือนจะมีรอยแตกเล็กน้อยบริเวณ
โหนกแก้มทางด้านขวาครับทางด้านคนนองเดช
พยายามจะทักทายด้วยแข้งขวาครับคนนองเดช
เจอหมัดเสยอัปคัดโอ้ย
มาแล้วครับท้าดวนชวนแรกครับคนนองเดช

ครับ คนองเดชนี่ต้องกดให้หล่นครับ

คึกคักจริงๆครับขนองเดชสิทธิ์คงเวท

จังหวะตัดลำตัวแล้วฮุกซ้ายเติมเข้าบริเวณใบหน้าครับแสนแสบ
และนี่ครับดอกนี้ครับปักศอกเข้าไปบริเวณโหนกแก้มทางด้านขวา
ต้องบอกว่ามีบาดแผลแตกเล็กน้อยครับ
และนี่ครับจังหวะตวัดก้านคอครับ

แสนแสบไม่หนีเลยครับพยายามจะเล่นวงในกดคอของคนนองเดชลงมา
คนองฤทธิ์เบียดมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาแต่ถึงตัวเลยครับ

ขวา พยายามจะวัดกันที่
วงในครับใครจะแกร่งกว่ากัน

ถีบยัดเข้ามาครับ
โอ้โหพยายามจะดักด้วยศอกแบบนี้ครับอันตรายครับแสนแสบ
โอ้แล้วยัดด้วยเข่าซ้าย ศอกเงี่ยงปลาดุกของแสนแสบนั้นอันตรายจริงๆครับ
ได้จังหวะได้หลักได้เหลี่ยมมาถูกที่ถูกทางเลยครับ
ขยับมาเสียบด้วยเข่าขวาคนนองเดชล็อกใน
พยายามจะยัดด้วยซ้ายครับ แล้วตัดลำตัว เข้าในกดแขนไว้ครับคะนองเดช
เด้งตี โอ้โห มันแล้วครับอย่างนี้
ต่างฝ่ายต่างไม่หนีแสนแสบก็ไม่หนีครับพยายามจะเสียบขวาสู้
รุ่นพี่เนี่ยทนอาวุธของรุ่นน้องได้ครับแต่รุ่นน้องจะทนของพี่ได้หรือไม่ครับ
โอ้โหไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องเลยครับดูครับพยายามจะเบียดและเสียบซ้าย
คนองเดชถึงตัวเลยครับ พยายามจะตีแปะเข้าไปครับ
ได้มาคนละทีครับชุดที่ผ่านมาดักด้วยเข่าขวาแสนแสบ กดแขนมา
แทงด้วยเข่าขวา บิดเหลี่ยมนิดเดียวครับแม่แต่ตีไม่ได้ครับแสนแสบ
โอ้จังหวะที่ตัวเองบิดเหลี่ยมนั้นเจอเข่าของคนองเดชเลยครับ
ขนองเดชเบียดเข้าหาอีกขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา แล้วล็อกใน
พยายามจะลัดล่างแล้วเข็นเข้าเชือกตีเลยครับ
พยายามจะถีบครับ ล็อกใน
ดูครับกดแขนอยู่เลยครับคนองเดช
วางด้วยแข้งขวาซัดเข้าไปแล้วเกี่ยวแล้วคืน
โอ้โหจังหวะคืนของคนนองเดชแกเลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นเลยครับ
นี่ครับเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้าย โอ้โห จะแจ้งเหลือเกินครับ
เป็นเรื่องเลยครับโดนดอกเมื่อครู่นี้ไปแบบแม่กองเชียร์เฮลั่นเลย
โอ้โหนี่คือความมันของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ขยับเข้ามาแสนแสบพยายามจะปักซ้ายแต่เจอเหวี่ยงเลยครับแม่
เสียบซ้ายแทงขวาอีกทีครับ

เอาละครับ รุ่นพี่ได้ทีแล้วครับ
อย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นครับคนนองเดช
ใครบอกว่าพี่แก่ครับ

โอ้โหเขาบอกว่าขิงแก่ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดครับ

แสนแสบเบียดเข้ามาไม่หนีแล้วครับ
แสนแสบพยายามจะวางแข้งซ้ายเกี่ยวแล้วคืนด้วยเขาซ้าย
แสนแสบเจอเกี่ยวโอ้โหเอาอีกแล้วครับ

และเป็นมวยยักษ์มวยใหญ่ออกอาวุธกันแต่ละดอกแต่ละที
แสนแสบขยับพยายามจะต่อยฮุกซ้าย

แล้วดูครับกดอยู่เลยครับ เอาครับหมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
กลับมาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับโอ้โหเดือดจริงครับ
ผ่านไปแล้วสองยกครับพี่อ้นครับต้องบอกว่าซัดกันดุเดือดแบบนี้ครับ
ผมเกรงว่าจะได้เงินรางวัลอีกแล้วครับ โอ้โห เดือดจริงสนุกจริงนี่เราแจกอยู่แล้วนะครับ
ดูครับ นี่ครับบรรยากาศของค่ายสิทธิ์คงเวชจังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวา
โอ้โหแล้วดูครับแข้งซ้าย
แกออกแต่ละลูกครับดูเหมือนช้าครับแต่ชัวร์
และที่สำคัญหนักแรงด้วยครับสำหรับคนองเดช
ขนองจริงๆครับ มาคึกอย่างกับหมาเลยครับขนองเดช
แสนแสบจะว่าอย่างไร
โอ้อยากให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ
หากสะดวกเดินทางมาครับวันเสาร์หน้าพบกันครับ
ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ต้องมาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกานะครับเพื่อมารับบัตร
ต้องบอกว่าได้ดูมวย ดูมวยมันๆแถมได้เงินรางวัลกลับไปครับ แล้วก็ลุ้น รางวัล
โอ้โห มีที่ไหนครับมีที่นี่ที่เดียว
ยับเข้ามา โอ้โหพยายามจะทิ้งโอ้เจอแข้งซ้าย

เอาละครับคงเดชอ้าว
เอาละครับจุ๊บหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วไล่ถลุงเลยครับทางด้าน
คนองเดชวางด้วยแข้งซ้าย มาเป็นชุดเลยครับ
อย่าช็อตอย่าอ่อนให้เห็นนะครับคนนองเดช
โอ้ยไม่ปรานีเลยครับโอ้โห
เหมือนไปเหยียบสายไฟเลยครับทางด้านแสนแสบ
อยู่ก็ยุบครับเจอแข้งซ้ายไปหลายดอก
ครับกำปั้นขวาขนองเดช กดลงมาแทงด้วยเข่าขวา
โอ้โหเอาเลยครับยุบย่นแบบนี้ครับทันหลุงลูกเดียวครับคนนองเดช
โอ้โหแสนแสบพยายามจะสวนด้วยหมัดแล้วครับ
พยายามจะงัดหมัดมาเป็นตัวช่วยตัวเสริม
แต่โอ้ยขนองเดชแกมาเป็นชุดเลยครับ
เอาแข้งซ้ายขยับมาช็อตแล้ว
ช็อตยุบแบบนี้ครับแข้งซ้ายอีกที
โอ้โหมันจริงๆครับ
เจอรุ่นพี่วัย สามสิบสาม ปีไล่บทจนหายใจไม่ทันครับ
ต้องบอกว่านี่คือความดีความดีคุณสมบัติของมวยไทยนั้นคนฝึกมวยไทย
ดูครับอายุ สามสิบสาม ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ครับ
ดูภาพช้าครับเปิดฉากมาไล่ตะบันเลยครับ
แล้วสาดแข้งซ้ายนี่แหละครับจุดเปลี่ยนครับแข้งซ้ายของธนาคนองเดช

ดูครับซ้ายยัดเข้าไปโอ้ต้องหันหลังหนีเลยครับ

โอ้สุดยอดจริงๆครับเราส่งต่อไปบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับชกกันดุเดือดขนาดนี้นะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย ปุ๋ยโฟร์แมน

มุมน้ำเงินรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์ ห้าพัน บาท
คนนองเดช สิทธิ์คงเวท
คุณผู้ชมครับ รองคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่ในช่วงหน้า

ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่กับรายการ